เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอแก๊งคอร์เซ็นเตอร์คราวนี้นะ

น้องเอิญอายุ ยี่สิบสี่ ปี จบครุศาสตร์มา
กะจะเก็บเงินเก็บทอง สามสี่ แสนเอาไว้ใช้นะฮะ

แต่ทีนี้ถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์คุณปลอมเป็นตำรวจจ้า
แต่งชุดเครื่องแบบเลยจ้ามาหลอกลวงครับ
ผู้เสียหายคือนางสาวเอิญอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวอุดรนะครับ
ว่าเพิ่งเรียนจบครุศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงอ่านหนังสือเตรียมสอบบรรจุข้าราชการครู
ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองโอ้โหเรียนจบครูแต่มาโดนหลอกแบบนี้
แต่ต้องฟังให้ดีคุณผู้ชมน้องเอิญบอกว่า
ที่ต้องยอมเสียเงินถูกพวกนี้หลอกลวงได้เพราะอะไร
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ฮะ
มีคนโทรมาเป็นผู้หญิงโทรศัพท์มาบอกอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะ
แจ้งว่าคุณใช้บัตรเครดิตรูดซื้อสินค้าในห้างแห่งหนึ่งที่ชนบุรี
มียอดค้างชำระ ห้าหมื่นเก้าร้อย บาทนี่คือจุดเริ่มต้น
แม้ว่าน้องเอิญจะปฏิเสธว่าไม่เคยมีบัตรเครดิตนะ
แต่ว่าผู้หญิงในสายยังอ้างว่าน่าจะมีคนอื่นเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปเปิดบัตรเครดิตค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุยกับตำรวจสพเมืองชนบุรี
นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของที่มาของการหลอกลวง
หลังจากนั้นนะคุณนะมีผู้ชายแม่แต่งเครื่องแบบตำรวจ
วีดีโอคอลมาหาน้องเอิญสองครั้งสองคราอ้างว่าเป็นสารวัตรเจ้าของคดี
โชว์ให้เห็นใบหน้าเห็นเครื่องแบบมีเสียงวิทยุวหนึ่งเรียกวสอง แบบนี้
แต่ไม่เห็นบรรยากาศโดยรอบว่าอยู่ห้องพักห้องพักอะไรหรือเปล่า
หรือว่าอยู่ในโรงพักหรือเปล่าคุณผู้ชมเห็นแค่นี้
คุณเดาสิเป็นตำรวจหรือเป็นยามกันแน่เนี่ยแต่เห็นแค่นี้นะแต่น้องเอิญคิดว่าเป็นตำรวจนะครับ
แอบอ้างว่ามีหมายเลขบัตรประชาชนของน้องเอิญอยู่แล้ว
แล้วก็กล่าวหาว่าน้องเอ๋ยผัวพันกับการฟอกเงินคดียาเสพติด
โอ้โหไปถึงนู่นเลยนะฮะโดยเปิดบัญชีธนาคารในจังหวัดชลบุรีหรือว่าเป็นบัญชีม้า
ซึ่งคนร้ายเนี่ยถูกจับแล้วซัดทอดหาเอิญนะฮะ
แล้วก็ว่าว่าเอิญเนี่ย อะไรนะเปิดบัญชีธนาคารหรือว่าเปิดบัญชีมาให้กับแก๊งยาเสพติด
มีเงินโอนเข้าบัญชีเจ็ดแสนบาท
คุณผู้ชมฮะน้องเอิญเอ๊ะเลยไอ้เงินเจ็ดแสนบาททำไมรู้ไหมฮะ
เพราะว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีน้องเอิญจริงเจ็ดแสนบาท

แต่ไม่ใช่เงินจากยาเสพติดเหล่านี้

น้องเอิญเนี่ยเคยมีเงินเข้าบัญชีเจ็ดแสนบาทเป็น
มีเงินโอนในบัญชีจริงเจ็ดแสนบาท
แต่ไม่ใช่เงินโอนจากแก๊งยาเสพติด

พวกนี้ทำไมมันรู้ข้อมูลจริง

เป็นเงินทำประกันให้ญาติเป็นสินไหมนะฮะ

ทีนี้กลัวกลัวเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของการจะไปสอบข้าราชการครู
เพราะพวกนี้มันถาม
มันถามว่าอะไรรู้ไหม ว่านี่จะสอบครูใช่ไหม ว่าอะไรคะ

คืออย่างนี้ดูข้อมูลส่วนตัวจะไม่ปลอดภัยแล้วหรือเปล่าคุณ
นั่นสิครับก็เลยสงสัยก็เลยงงก็เลยกลัว
หลังจากนั้นก็เลยต้องโอนเงินให้กับพวกมันไปนะฮะ
คุณผู้ชมฟังเสียงน้องเอิญหน่อยนะฮะ
แล้วก็เหมือนกับให้เราแบบยอมรับสารภาพอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าเอ้าไม่ใช่หนูแล้วหนูจะยอมรับสารภาพ

อ่าแล้วทีนี้น่ะเขาก็ถามแบบ

มีเงินจำนวนจำนวนนึงโอนเข้าบัญชีได้ไหมใช่ไหม
ซึ่งมันก็เหมือนกับตรงกับเงินที่เข้าบัญชีหนูค่ะ
แต่ว่าได้มาจากการทำประกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

เหมือนกับเขาก็ทั้งกดดันทั้งขู่มาอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณผู้ชมฟังเรื่องนี้ให้ดีนะ
คือแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อะไรพวกนี้คุณ
มันรู้ประวัติรู้ข้อมูลของผู้เสียหายด้วย

แล้วมาถึงมาหลอกลวงผู้เสียหายได้หมดนะนะคุณ
เนี่ยน้องเอิญก็เลยโอนไปครั้งแรกสี่แสน
ครั้งที่สองแสนสี่นะรวมเป็น

มาพูดคุยมาใส่เครื่องแบบให้เห็น

แล้วก็บอกว่าเออตอนนี้ขอไปประชุมก่อนนะ
เออ มีประชุมด้วยเ อิญก็บอกได้ได้ได้ มีประชุมด้วย ค่ะ
ประชุมก่อนใช่ไหมแต่เงินจะคืนให้ใช่ไหม

คุณผู้ชมปรากฏน้องเอิญโทรไปอีก

หายต่อมไปเลยจ้ะมันได้เงินน้องเอิญไปห้าแสนกว่าบาทแล้วนะฮะ
ล่าสุดน้องเอิญไปแจ้งความสพเมืองอุดรธานี
ซึ่งจำนวนเงินนี้จริงวางแผนจะนำไปสร้างบ้าน
แต่ก็มาถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แต่งตัวเป็นตำรวจแบบนี้
แกล้งบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแบบนั้นนะฮะ
หลอกลวงจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด